คนทำดีเราก็ต้องชื่นชมใช่ไหม
ที่บุรีรำเนี่ยเขามีการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบห้าอยู่
ก็จะมีนักกีฬาไปร่วมแข่งขันที่นั่นกันเยอะมาก

ไปเจอกระเป๋าสตางค์ตกอยู่

แล้วก็มีบัตรสำคัญต่างมากมายเลย
ถ้าเป็นคนที่เขาคิดไม่ดีเนี่ย
เอาไปแล้วเอากลับบ้านไปใช้เป็นของตัวเองเลย
แต่ไม่ใช่กับแม่บ้านคนนี้ค่ะ
นี่คือนางกาญจนาบุรินรำนะคะอายุสามสิบหกปี
เป็นพี่แม่บ้านทำความสะอาดอยู่ในโรงภาพยนตร์ที่จังหวัดบุรีรำ
ก็เก็บกระเป๋าสตางค์ได้แล้วก็ส่งมอบคืนให้กับเจ้าของค่ะ
ซึ่งเจ้าของก็คือนางสาวพิมระดาล่าริน

ดีใจมากที่รู้สึกว่าได้ทำความดี
เชื่อนะว่าเงินไม่ว่าจะแปดพันหรือแปดร้อยหรือแปดบาท
จะมากหรือว่าจะน้อยมันก็มีความหมายสำหรับคนเป็นเจ้าของทั้งนั้นแหละ
นางสาวพิมรดาเจ้าของกระเป๋าสตางค์ก็บอกนะคะว่า
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเธอแข่งกีฬาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทีมงานและนักกีฬาทุกคนก็เลยไปเลี้ยงฉลองเหรียญทองกัน

ทีนี้เธอไปเข้าห้องน้ำค่ะคิดว่าคงจะรูดซิปกระเป๋าไม่สนิท
กระเป๋าสตางค์มันก็เลยหล่นออกมาแล้วเธอก็ไม่รู้ตัว
พอรู้ว่าได้กระเป๋าสตางค์คืนนะดีใจมากแล้วก็ทราบซึ้งในน้ำใจของพี่แม่บ้านคนนี้มาก
อยากจะชื่นชมแล้วก็อยากให้สังคมเนี่ยยกย่องความดีความซื่อสัตว์แล้วก็ความมีน้ำใจของพี่แม่บ้านคนนี้ด้วย

เรื่องแบบนี้มันทำให้เขาแบบมีกำลังใจมากขึ้น
คือจริงเวลาเรานำเสนอเรื่องแบบนี้นะ
มันไม่ใช่แค่เจ้าของกระเป๋าสตางค์ที่เขาอิ่มอกอิ่มใจนะ
คนทั่วไปที่ได้เห็นข่าวแบบนี้ก็รู้สึกว่าสังคมเรามันน่าอยู่นะ